แต่ว่าเกมเมื่อวานที่บ้านเราให้เราสนใจก็คือ
ปรากฏว่าไม่มาตามนัดนะครับเซี่ยงไฮเซินหัวตกรอบครับ
เมืองทองก็ลุ้นกันอยู่นะครับเพราะว่าเซียสนหัวนั้น
เป็นดาวดังที่เพิ่งจะย้ายมานักเตะค่าตัวแพงสุดในโลก
ไม่ต้องจับเลยครับสอนขึ้นมายิงจากนั้น
ไกลไปชนเสานะครับ และในช่วงก่อนเวลา
ครึ่งแรกสี่นาทีครับ ก็มาได้ลูกที่สอง
ทำให้จบเกมเนี่ย เอาชนะไปได้ สองศูนย์ นะครับ
ก็จะเข้าไปเจอกับทางคาชิมาเลอร์จากญี่ปุ่นอุซาคุนไดนะครับ
เจอกับทางเมืองทองนะครับในการเล่นในบ้านวันที่ยี่สิบเอ็ด
กุมภาพันธ์ส่วนเมืองทองครับก็เตรียมความพร้อมด้วยการเปิดตัว
ซิโอซานโต๊ดอดีตประกันหลังของอุซาฮุนไดในศึกเคลีกเกาหลีใต้
จะสวมเสื้อหมายเลขยี่สิบเก้านะครับลงแข่งขันฤดูกาลที่จะถึงนี้
ทศตรศรีปานโค้ชของทางเมืองทองก็บอกว่า
สาเหตุที่เซ็นสัญญากับทาง เซเรโอก็เพราะว่ามาเรโอบันเต้แล้วก็อา
เซ็นเตอร์จากปีที่แล้วไม่สามารถยืนระยะได้ตลอดทั้งซีซั่น
การได้ตัวเซริโอมาจะทำให้ทีมสมดุลมากยิ่งขึ้นส่วนการส่งชื่อนักเตะต่างชาตินะครับ
สี่ รายในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีก เบื้องต้นนะครับเคลตันซินวาเป็นนักเตะในชุดแรก
ส่วนอีกสามคนต้องเลือกระหว่างเซริโอซิสโก้คิมิเนสอีโฮแล้วก็อาโอยามะซึ่งเมืองทอง
จะประชุมสรุปกันอีกครั้งหนึ่งครับ ไปดูความ เรื่องนี้นะครับ
เป็นเรื่องของทางสโมสรอุดรธานีนะครับ เขาบอกว่าคุณสุวิทย์พิพัฒน์วิไลกุลเนี่ย
ไปใช้ แล้วก็เกรงว่าจะมีการแอบอ้าง
ร้องเรียนนะครับเรื่องของเงินทองก่อนหน้านี้เนี่ย
เคยถูกกระทำในลักษณะนี้มาแล้วสองครั้งด้วยกัน
และก็ต้องสูญเงินไปเป็นจำนวนมากเลยครับ